แม้สถานการณ์จะร้อนแต่ว่าหวังว่าน้ำที่ผ่านขันเนี้ย
จะทำให้เกิดความเย็นเกิดขึ้น
นี่เป็นข้อความคร่าวที่มีการพิมพ์เอาไว้
บริเวณรอบขันสีแดงนะครับ
ซึ่งก็กลายเป็นประเด็นถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากทีเดียว
เพราะก่อนหน้านี้มีชาวเชียงใหม่เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
บอกว่าได้รับแจกมาเป็นเหมือนกับของขวัญในช่วงต้อนรับวันสงกราน
ก็เหมือนกับช่วงปีใหม่ที่ผ่านมามีปฏิทิน
สำหรับคนที่ชื่นชอบชื่นชมนิยมในอดีตนายกยิ่งลักษณ

เขาบอกว่าพอได้รับขันมายังมีรูปด้วยนะครับ
เป็นรูปของอดีตนายกทักษิณ และอดีตนายกยิ่งลักษณ์ ค่ะ
สวัสดีอวยพรในวันสงกรานปีใหม่ไทย

ในขณะที่บางฝ่ายก็มองว่าการกระทำแบบนี้เกินเลยไปหรือเปล่า
กระทบต่อหลักสิทธิมนุษยชนหรือเปล่า
ไปดูความเคลื่อนไหวของเรื่องนี้กันนะครับ
กลายเป็นเรื่องขันแดงเจ้าปัญหานะครับ
ข้อความที่มีการปรากฏอยู่บนข้างขันสีแดงนะครับ
แล้วคนในโลกสังคมออนไลน์ก็วิพากษ์วิจารณ์กรณีขันแดงอย่างมาก

งงว่าอ้าวก็แค่คนถ่ายรูปคู่กับขันแดง
ทำไมถึงมีความผิดมากขนาดนี้

หลังจากที่เธอถ่ายรูปคู่กับขันแดงโพสต์ลงเฟซบุ๊กบอกว่า
นี่คือของขวัญต้อนรับประเพณีปีใหม่เมืองเจียงใหม่เนี่ยนะครับ
ก็ถูกเรียกไปแล้วก็ถูกจับ
ข้อหาความมั่นคงประกันตัวออกมาด้วยวงเงิน หนึ่งแสนบาท
ขณะที่อีกรายครับนายชัยพินขติยะ
ผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐประจำจังหวัดเชียงใหม่
ก็ถูกตำรวจนะครับนำตัวไปสอบสวน
ร่วมกันกับฝ่ายทหารในมณฑลทหารบกที่ สามสิบ
ค่ายกาวิระอำเภอเมืองเชียงใหม่เช่นเดียวกัน
ด้านนายชัยพินยืนยันว่า
นึกไม่ถึงว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต
เพราะตัวเองก็คือทำหน้าที่ในฐานะสื่อมวลชน
รายงานข่าวการเล่นน้ำสงกรานอย่างประหยัดเท่านั้น
เพราะขันใบนี้เขาบอกว่าเจตนารมณ์ก็คือ
ต้องการจะให้นำไปเล่นน้ำสงกรานอย่างประหยัด
ไม่ต้องใช้ปืนฉีดน้ำใช้ขันเนี่ยประพรมกันประหยัดประหยัดน้ำเนี่ยนะครับ
ไม่ได้ต้องการจะชักจูงเรื่องการเมืองแต่อย่างใด

ก็ออกมาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
โดยบอกว่าไม่เข้าใจว่าจะเกิดคดีแบบนี้ขึ้น
ก็มีการรายงานข่าวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ

เอาบอกไว้ว่าเป็นเรื่องแปลกในการถูกตั้งข้อหา
เมื่อมีคนถ่ายภาพคู่กับขันสีแดงเนี่ย
ไม่น่าเชื่อประเทศไทยจะมีคดีแบบนี้อีกด้วย
โดยภาพรวมส่วนใหญ่มองว่าเรื่องนี้อยู่ที่มุมมองของเจ้าหน้าที่รัฐ
ดูที่เจตนาของผู้กระทำว่าจงใจทำให้เกิดกระแสทางการเมืองหรือไม่

ประชาชนอาจจะมองว่าภาครัฐเนี่ยปฏิบัติกับประชาชนแบบตึงเกินไป
ก็แล้วแต่นานาจิตตังนะครับกับกรณีของขันแดงครับ
มีการตั้งข้อสังเกตว่าจริงประเด็นไม่ได้อยู่ที่ตัวขัน

ประเด็นอยู่ที่ข้อความที่ปรากฏอยู่บนขันนั่นเองนะคะ
เพราะว่าเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา ร้อยสิบ
เป็นความผิดในลักษณะของการยั่วยุปลุกปั่น
ทำให้เกิดเรื่องของความไม่มั่นคงเกิดขึ้น
ทำให้เกิดความปั่นปวดเกิดความไม่สงบ
โทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก นี้นะคะ
โทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีเลยนะคะ

การดำเนินคดีตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก มีไม่เยอะเลยครับ

ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก
มากถึง สิบ คดี ยี่สิบห้า คน

หรือไม่อย่างไรเป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตนะคะ